ยรัฐทีวีครับเอ่อตอนนี้ อยู่ที่ไหนครับ
อยู่กรุงเทพอะครับ อยู่ลำปางค่ะ อยู่ลำปางใช่ไหม
อยู่ในโลกโซเชียลนี่จริงๆไหมฮะ
ค่ะ เคยเป็นค่ะ อ๋อเคยเป็นกี่ปีครับ

ปวชสองใช่ไหมฮะเอ่อที่ที่จังหวัดอะไรครับ
แล้วก็ไปรู้จักกับ เอ่อน้องแว่นคนนี้ที่กรุงเทพ ใช่
สมัยเรียนปวช ใช่ไหมฮะ เอ่อลักษณะอืม ใช่ค่ะ รู้จักกันใน เอส เอ็ม เอส
นะฮะ เอส เอ็ม เอส สมัยนั้นค่ะ
เรากับเขานี่จีบกันนานไหม ก็
คุยกันเดือนหนึ่งประมาณเนี้ยค่ะคุณพี่ อืมแล้ว

ค่ะ อืม แล้วช่วงที่คบกับเขานี่คบกันก็ได้กี่ปีกี่เดือนครับ ตอนนั้น
หกเดือนค่ะ อืม คือนิสัยก็อืมนิสัยเขาเออคือ นินิสัย ค่ะ นิสัยเขาโอเคเขาเป็นคนน่ารักเขา เขาไม่มีอารมณ์ก้าวร้าวอะค่ะคุณ เออ อืมครับ แล้ว
แล้วดูจากลักษณะนี้เขาป่วยปะ
ฮะ น้อง อันนี้หนูก็ไม่ทราบนะคะ หนูหนูก็ไม่รู้ว่า นางป่วยหรืออะไรหรือเปล่าหนูก็ อืม
เพราะว่าตอนนั้นคือ นางบล็อกเฟซบล็อกอะไรไม่ได้คุยไม่ได้

ค่ะทางแม่เขาจะไม่รู้เลย

เหมือนทางหมูบอกให้หนูว่า
รูปต่างๆนานาเกี่ยวกับเขา

แล้วบ้านเขานี่รวยจริงไหมฮะ

แล้วรู้ไหมครับว่าแม่เขาเป็นทำงานสถานทูตอะ

ไม่รู้อะ เพราะหนูไม่ เคยเจอพ่อเขา อืมอืมแต่รู้
ว่าแม่เขาทำงานอยู่ในสถานทูตจริงใช่ไหมฮะ อืมแล้วตอนที่ช่วงที่เราที่เราคบกับกันนี่ ใช่ค่ะ นางบอกหนู แบบนั้น
คบกันนี่เขาเขา take care ไงเรามั่งฮะ เขาก็ เหมือนผู้ชายทั่วไปค่ะ
Entertain แบบว่าเอออยากอยากกินนะอยากกินอะไรนู่นนี่นั่น
อะไรประมาณเนี้ย อืมแล้วเขาพูดอวดรวยให้เราฟังไหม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
แล้วอย่างเอ่อ ตอนนั้นเขาขับรถอะไรฮะเขาเปลี่ยนรถบ่อยไหมหรือว่าไง
คือตอนนั้นเขายังขับรถใหญ่ไม่เป็นเลยค่ะ ยังขับรถยนต์ไม่เป็นเลย อืม
คือตอนนั้น เพราะ ว่าตอนนั้น ใช่ตอน อ๋อตอนนั้นตอนนั้นเขายังขับรถไม่เป็นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะยังเด็กอยู่เลยหรือว่าเป็นหรือ เปล่าหนูก็ไม่รู้ค่ะ อืม
ว่าว่าไปไหนมาไหนคือจะนั่งแต่แท็กซี่ไป อ๋อนั่งแท็กซี่ไปด้วยกันใช่ไหม
ฮะ อืม อืมแล้ว การที่เขาก้าวร้าวแบบนี้น่าจะเกิดจากอะไรอะ ใช่ค่ะ
ที่ที่น้องดู เขากดดันหรือเปล่าหรือว่าเขาหงุดหงิดหรือว่าอารมณ์
รคซึมเศร้าอะไรของเขาหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้อะค่ะ ใช่ อืม
โอ้แต่เราคบคบกับเขาห้าหกเดือนนี่น่าจะรู้นิสัยเขาพอ
สมควรนะฮะใช่ไหมครับ เพราะว่าใช่ค่ะคือตอนนั้นคือนางมันนางเวลานางโมโห
อะไรนางจะไม่บอกอะไรหนูเลยนางจะไม่ให้หนูรับรู้อะไรเลย
หรือถ้านางเครียดอะไรนะก็ก็จะบอกว่า เนี่ยไม่อยากอยู่บนโลกแล้ว
ไม่อยากอยู่อยากหายไปอะไรประมาณนี้ค่ะในข้อความ ที่คุยกัน อืม
หนูก็บอกให้ใจเย็นอย่าเครียดอย่าอะไร แสดงว่าเขาอารมณ์ร้อนตั้งแต่สมัยที่เราคบกับเราเลยใช่ไหมฮะ
อันนี้หนูก็ไม่ทราบนะคะ ถ้าอารมณ์เขาร้อนจริงอะไรยังไง
ใช่แต่ตอนอยู่กับหนูพบหนูนางพูดดี นาง entertain นางแบบ ว่า อืมอืม อื ม
ให้ อืม อืมแล้วข่าวที่เขาบอกว่าเอ่ออาจจะเคยคบกับเทยอะไรมาก่อนนี่จริงไหมฮะ
แต่สำหรับคนอื่นนี่หนูไม่รู้ว่าครบทีมหรือเปล่า
เพราะว่าตอนที่คบกับหนูนะก็ไม่ได้เบี่ยงเบนไปทางเจ้าชู้เจ้าชู้อะไร